กรณีของเด็กนักเรียนหญิงที่ถูกยิงผิดตัว

นายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือ

ซึ่งล่าสุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าฝึกทักษะการใช้ชีวิตคนพิการ
แล้วก็ประสานโรงเรียนเรื่องการเรียนการสอนแล้วครับ
นายสมชายเจริญอำนวยสุขอธิบดีกรมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
พร้อมทหารจากกรมฐานที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์
ลงพื้นที่ช่วยเหลือนางสาว
นัทธมนธนไตรสิทธิ์อายุ สิบเก้า ปี

หลังถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่หน้าแล้วก็ลำคอหลายนัด

ทำให้ตาบอดสนิททั้งสองข้าง
โดยนายสมชายเปิดเผยว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคม
พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในระยะยาว
เพื่อให้นางสาวนัทมนต์สามารถดำรงชีวิตได้เบื้องต้นนะครับ
ในเบื้องต้นนะครับก็ได้ประสานโรงเรียนในการจัดส่งครูมาช่วยสอนที่บ้าน

เพื่อให้นางสาวนัทมนต์สามารถเรียนจบ
พร้อมประสานมูลนิธิธรรมิกธรรมมิกชน
เพื่อคนตาบอดแห่งประเทศไทยได้เข้ามาช่วยเหลือ
ในเรื่องของการดำรงชีวิตและฝึกทักษะการใช้ชีวิตต่อไปครับ
ขณะที่พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
สั่งการให้กระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายบรายนี้แล้ว
โดยในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้จะมีการประชุม

ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ตัวเองดูเรื่องคดีความด้วย
เพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างแก่ผู้กระทำผิด
ซึ่งจากนี้จะได้ประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการดูแลและดำเนินคดีดังกล่าวต่อไปครับ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย

เจอกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มหนึ่งที่ดักรออยู่
จากนั้นก็มีจักรยานยนต์ขับตามประกบคู่
ก่อนที่จะพูดว่าเฮ้ยทำให้เธอนั้นหันไปมอง
จากนั้นก็มีคนวิ่งเข้ามาหาเธอก่อนที่จะชักปืนยิงใส่หน้าในระยะ ห้า เมตรเท่านั้น
กระสุนโดนใบหน้าหนึ่งนัดและลำคอสี่นัด
ส่วนสาเหตุการยิงเกิดจากการยิงผิดตัว
โดยคนร้ายคิดว่าเป็นคนขับนั้นเป็นคู่อบริ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจนครบานคณะยาวสามารถจับคนร้ายได้แล้วสองคน
แต่คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าครับ
จากข้อมูลครอบครัวของนางสาวนัทมนต์นั้นมีพี่น้องสี่คน
ซึ่งตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวสูง

พ่อต้องออกจากงานประจำเพราะต้องคอยดูแลลูกครับ